เห็นอีกหนึ่งท่านนะคะออกมายืนหยัดบอกว่าจะต่อสู้
เพื่อความยุติธรรมหาความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมนั่นคือพี่ชายคุณแตงโมนั่นเองนะคะ
คือพี่ชายออกมาบอกว่าไม่เชื่อนะคะว่าเรื่องนี้เป็นอุบัติเหตุ
แล้วพร้อมกันนี้ก็ชวนทนายตั้มนะคะชวนประชาชนชวนเพื่อน
ออกมาร่วมกันสู้เพื่อความจริงทวงความยุติธรรมให้กับแตงโม
ส่วนทนายตั้มคนนี้ค่ะเรื่องผู้ใหญ่อักษรนอนหนูนะคะ
ก็ยืนยันบอกเรื่องนี้มีหลักฐานเดี๋ยวจะไปเอาจะเอาไปมอบให้กับผบตรเลยนะคะ
วันพรุ่งนี้ค่ะตอนเก้าโมงเช้าจะเอาหลักฐานสำคัญไปมอบให้กับตำรวจที่สภ.เมือง
นนทบุรีวันพรุ่งนี้ซึ่งหลักฐานสำคัญตรงนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยกับสื่อมวลชนได้
ทนายตั้มบอกเพียงว่าจะเป็นหลักฐานที่จะชี้เหตุการณ์บนเรือทั้งหมด
ว่าที่แท้จริงแล้วเหตุการณ์เป็นยังไง
ส่วนพี่ชายคุณแตงโมนายดายศเดชจบก็เข้ามาพบเพื่อขอคำปรึกษาเกี่ยวกับคดีนี้
ทนายตั้มบอกว่านายดายศเนี่ยมีความสงสัยในทุกมิติเกี่ยวกับคดีนี้
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำให้การของคนบนเรือห้าคน
สภาพบาดแผลจุดเกิดเหตุที่แตงโมพลัดตกเรือ
เรือลำที่เกิดเหตุมันใช่ลำเดียวกับที่ตำรวจเอามาตรวจสอบตอนนี้หรือเปล่า
รวมถึงการทำงานของตำรวจในคดีนี้ด้วยสงสัยทุกมิติเลย
นายนายศเองก็มีหลักฐานและข้อมูลบางส่วนเกี่ยวกับคดีอยู่แล้ว
แต่ไม่เคยเปิดเผยต่อสื่อมวลชนค่ะ
วันก่อนนะครับที่ได้คุยกับทางพี่ดายศนะครับก็พอจะรู้อะไรมาแล้วแหละนะครับ
เกี่ยวกับสำคัญเกี่ยวเรื่องนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวคงจะต้องคุยกับเขาก่อน
ถ้าจะมาเปิดเผยกับสื่อหรือว่าจะให้สื่อถามเองดีที่สุด
นะครับ พี่แล้วประเด็นที่แม่บอกว่าพี่พี่ดายศเนี่ยไม่ เสียหายได้ พบพิรุธ พบ
พบพิรุธครับพบพิรุธเกี่ยวกับการทำสำนวนคดีนี้นะครับ
ทนายตั้มเนี่ยนะคะบอกว่าหลังจากที่ตัวเองออกมาประกาศค้นหาความจริง

ก็อาจจะทำให้แม่ของคุณแตงโมรู้สึกไม่พอใจและไปตำหนิพี่ชายคุณตังโม
แต่ส่วนตัวเนี่ยทนายตั้มบอกยืนยันไม่ได้สนใจตรงนั้น
เพราะออกมาต่อสู้ให้แตงโมไม่ได้ต่อสู้เพื่อแม่
เช่นเดียวกันกับพี่ชายของแตงโม
ก็บอกว่าไม่สบายใจกับพฤติกรรมของแม่เกี่ยวกับแนวทางการต่อสู้คดี
แต่ก็จะขอเดินหน้าทวงคืนความยุติธรรมให้กับน้องเป็นครั้งสุดท้าย
ทนายตั้มบอกว่าประเด็นที่แม่ของคุณแตงโมออกมาพูดผ่านสื่อ
บอกว่าให้อภัยผู้ต้องหาอันนี้ค่ะ
ถือว่าเป็นการกระทำที่ส่งผลกับคดีแน่นอน
จะทำให้น้ำหนักคดีลดน้อยลงเพราะว่าผู้เสียหายโดยตรงก็คือแม่นะคะ
ขายข้อมูลลับในคดีนี้ให้กับบุคคลภายนอก
ทนายตั้มบอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงนะ
ตัวเองมีหลักฐานด้วยยืนยันได้
แล้วจะเอาข้อมูลนี้แหละส่งให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโดยตรง
เพราะว่าผบตรตอนนี้ก็ติดต่อมาหาตัวเองแล้วค่ะ ที่มีข้อมูลว่ามีการขายสำนวนอยากให้ชี้แจงเรื่องนี้ค่ะ คือเกี่ยวกับนาย
คนคนนี้นะครับก็เอาเอาสำนวนซึ่งเป็นความลับของการสืบสวนสอบสวนในคดีของน้องแตงโมนะครับออกไปเปิดเผยให้กับบุคคลภายนอกนะครับแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์เนี่ยเขาอาจจะไปให้ทางผู้ต้องหาก็ได้นะครับผมก็เลยต้องปรามไว้แล้วก็เดี๋ยวเรื่องนี้คงต้องให้ผบตรนะครับมีการลงมาตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยนะครับแล้วก็
ถ้าเกิดว่ามันเป็นจริงที่ผมพูดนะครับ ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายนะครับ เอาจริงๆนะครับ ท่านผู้บัญชาการโทรมาหาผมด้วยตัวเองแล้วนะครับ

แต่ว่าสื่อมวลชนรู้แล้วก็ตามนั้นแหละครับ
เนี่ยค่ะแล้วก็การออกสื่อบ้างการโพสต์เฟซบุ๊คบ้าง

นายตั้มบอกมีโทรศัพท์ปริศนาโทรมาเตือนแล้วนะ
บอกให้ลดบทบาทว่าให้เบาหน่อยหลังให้สัมภาษณ์
ทนายตั้มก็โพสต์เฟซบุ๊กอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เนี่ยค่ะนี่คือโพสต์ล่าสุดแล้วมีแคปชั่นบอกว่า
เรื่องขายสำนวนคดีแตงโมผมขอท้านายพลนอนหนู
ถ้าสิ่งที่ผมพูดไม่ใช่เรื่องจริงดำเนินคดีผมเลยครับ
แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงก็อยู่เงียบเดี๋ยวงานจะเข้า
แล้วก็มีแฮชแท็กเตือนครั้งที่หนึ่ง
ทำมือด้วยนะคะหรือทำมือจุ

ทีมข่าวเข้าไปดูในเฟซบุ๊คของนายดายศเดชจบพี่ชายคุณแตงโมค่ะ
ก็มีการโพสต์คลิปที่คาดว่าจะเกี่ยวข้อง
กับการพลัดตกเรือของคุณแตงโมด้วยนะคะ ครับ
เมื่อสิบห้าชั่วโมงที่แล้ว
มีการโพสต์คลิปการเจอกระเป๋าปริศนากลางแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วก็ติดแฮชแท็กความยุติธรรมความจริง
คนผิดคนปกปิดต้องได้รับกรรมที่ทำไว้

วันนี้ทีมข่าวก็โทรไปสอบถามพี่ชายคุณแตงโม
ซึ่งก็ได้ข้อมูลสั้นนะคะว่า
รายละเอียดเรื่องคดีอื่นยังไม่ขอให้ข้อมูลคุยกับทนายตั้มดีกว่า
พอถามว่าเชื่อหรือไม่ว่าอาจเป็นอุบัติเหตุ
พี่ชายตอบว่าเชื่อหรือไม่เชื่อ
ทุกคนย่อมรู้แล้วว่ามันน่าเชื่อหรือเปล่า

ยืนยันจะขอสู้เพื่อน้องโมให้ถึงที่สุดค่ะ
ครับ
หลังจากนี้พี่ดายศยังยืนยันว่าจะสู้เพื่อแตงโมต่อใช่ไหมคะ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
ในวันนี้ก็โพสต์รูปสมัยเด็กของคุณแตงโม
ระบุข้อความบอกว่าเรามาช่วยกันตามหาความยุติธรรม

ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยค่ะคือพี่ดายศของคุณตังโม

หลังจากที่แม่ได้ไปออกรายการโหนกระแสบอกว่า
แม่เดินตามเลขกลของฝั่งนู้นเยอะ

แล้วก็บอกด้วยว่าผมไม่สนใจเรื่องเงิน
ผมขอทำเพื่อน้องเป็นครั้งสุดท้าย

นี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะ
ของอีกหนึ่งคนที่ออกมาบอกว่าจะยืนหยัด
เพื่อทวงความยุติธรรมให้กับการเสียชีวิตของคุณแตงโมค่ะ
คุณผู้ชมครับมีเอกสารล่าสุดออกมา
เป็นกระดาษเขียนด้วยลายมือนะครับ
น่าจะเป็นการเขียนจากคุณแม่นะฮะคุณแม่ของคุณแตงโม
แต่นี่คือทนายสิทธาเขาเอามาโพสต์ไว้ ค่ะ
จดหมายลงวันที่เจ็ดก็คือวันนี้ครับเจ็ดมีนาคม
บอกว่าเรียนคุณกิจสนะทนายความคดีน้องแตงโม
คือเจ้าของจดหมายที่คาดว่าจะเป็นคุณแม่เนี่ย
คือเป็นการแสดงเจตนาครับว่าตอนนี้คุณแม่จ้างทนายชื่อกิจสนะ
ให้ดำเนินการเรื่องคดีเนี่ยแต่เพียงผู้เดียว
ไม่อนุญาตให้ใครเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
แล้วคุณแม่มั่นใจในการทำงานทำคดีของตำรวจสพเมืองนนทบุรีนะครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ทำให้ทนายสิทธาเขาต้องเอามาขึ้นเนี่ย
คือคุณแม่วิงวอนฉันก็วิงวอนเลยนะในจดหมาย
บอกทนายสิทธาอย่ามายุ่งเกี่ยวกับคดีนี้ไม่ว่ากรณีใดทั้งสิ้น
นี่คือเนื้อความในจดหมายที่ออกมาล่าสุดครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ